บอกว่าลูกชายอยู่มสามแล้วก็เป็นเด็กสมาธิสั้นนะคะปรากฏว่า
ลูกเนี่ยไปถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายจนม้ามฉีกนะคะ
เอาด้านด้ามปืนเนี่ยไปตบจนตาของน้องบวมเป่ง
แล้วก็ถูกขู่เอาชีวิตด้วยค่ะ
มันโดนกระทืบ

พอแล้วเพราะว่าคือมันเป็นการที่
ถูกรุมทำร้ายคนคนเดียวนะครับ
ถูกรุมทำร้ายนี่คือเหตุการณ์สิบเจ็ดมกราคม
ที่ผ่านมาประมาณสี่โมงเย็นค่ะ
คนก็บันทึกคลิปนี้เอาไว้นะคะ
คนที่ถูกกระทำในคลิปนี้

เราจะเห็นไกลสวมเสื้อสีขาวนะคะ
แล้วก็โดนอีกหลายคนเลยประมาณหกคน
เป็นกลุ่มวัยรุ่นหกคนรุมทำร้ายอยู่นะคะ
ตามรายงานบอกว่าในหกคนนี้สี่คน
ก็เป็นนักเรียนมัธยมนะคะ
ลุมกระทืบน้องจนม้ามแตกค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นเอาด้ามปืนตบหน้า

นี่คือเหตุการณ์ริมเขื่อนท่าน้ำถนนปักเกร็ด
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนหลายคนเลย
แม่ของน้องกอนะคะชื่อว่านางซาย

มีเพื่อนลูกโทรมาบอกว่าลูกถูกทำร้าย
รู้ตัวอีกทีหนึ่งลูกก็ถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้
พาไปที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสองคือตรงวัดกู้
ก็ไปรับลูกกลับมาตอนแรกเห็นว่าลูกไม่เป็นอะไรมาก
แต่หลังจากนั้นปรากฏลูกอาเจียนค่ะ

แล้วไปแจ้งความที่สพปะเกร็ดนะคะ
ถามลูกไปมาลูกก็เล่าว่าวันนั้นเนี่ย
นัดเพื่อนสาวออกมาเดินเที่ยวริมเขื่อนนะคะ
ตรงปากเกร็ดไปกับเพื่อนอีกสามคนเดินเล่นกันอยู่
ก็ปรากฏมีวัยรุ่นหกคนใส่ชุดปรายเวทนี่แหละเดินเข้ามา

แล้วลุมทำร้ายอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละ
หนึ่งในนั้นเนี่ยชักปืนออกมาขู่แล้วเอาปืนตบที่เบ้าตาขวา
ส่วนที่เหลือก็ช่วยกันรุมกระทืบค่ะ
คือแม่บอกเสียใจมากเลยที่ลูกโดนกระทำแบบนี้
เพราะว่าเขาเป็นเด็กสมาธิสั้น

อยากจะให้เอาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยวัยรุ่นกลุ่มนี้
ก็ยังส่งข้อความมาข่มขู่ว่าจะเอาชีวิตลูกค่ะ
หนูก็ใจสลายเลยพี่
คือแบบมีคลิปมีอะไรหนูก็ไม่ดูเลยนะ

ลูกเราอยากให้พ่อแม่มันรู้
ว่าลูกมันมาทำความเดือดร้อนให้เราอะไรอย่างเงี้ยลูกเราไปทำอะไรให้ถูกไหมพี่มันเกินไปหกคนรุมหนึ่งมี
คนอายุยี่สิบด้วยนะยี่สิบเนี่ยเป็นคนเปิดนะลูกบอกว่าลากลากลูกมาแล้วก็จะเอาบุหรี่จี้หน้าด้วยนะ ซึ่งก็ไม่เคยไม่เคยมีปัญหา ไม่ลูกหนูไม่เคยเห็นหน้าด้วยรุ่นพี่ของเพื่อน
มาบอกว่า ระวังตัวไอ้กอให้ดีนะเพราะว่ามันจะมีพวกมันกำลังตามล่าศพอยู่หนูก็เลยห่วงลูกก็เลย

ก็เมื่อวานตำรวจเรียกไปสอบปากคำ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบดำเนินการให้